สารินเขาเป็นพ่อค้าหมูกระทะ

หนุ่มอินค่ะเตรียมคัมแบ็คคืนวงการทีวีแล้วนะคะ
โดยหลังจากที่อินสารินเนี่ยพักหน้าจอไปขอลุยธุรกิจร้านหมูกระทะสุดเก๋

เราก็ไปทำสกงสกู๊ปกินอร่อยมาก ร้านเขาสวยเนาะ จ่ายตังค์เขาอย่างหรือคอยกินฟรี แม่ทำสกู๊ปก็ฟรีดิ ตอนนี้นะอุ้ยน่ากินมากตอนนี้นะคะ อินเนี่ย say yes ตกปาก

แล้วค่ะ แต่จะใช่กับค่ายใหม่วิกอโศกหรือว่าแกรมมี่หรือเปล่า แล้วบทบาทใหม่เป็นอย่างไรนะคะ หนุ่มอินฝากให้ทุกคนรอติดตาม
ส่วนเคล็ดลับความหล่อหุ่นลีนของอินสารินที่กินหมูกระทะยังไงก็ไม่อ้วนจะเป็นเพราะอะไร

เปิดใจหน่อยจ้า ปีนี้กลับมาทำซีรีส์แน่นอนครับ
แต่ว่าอาจจะได้ดูกันในปีหน้าครับผม
หลายคนก็ถามอีกคำนึงว่าน้องอินทานเก่งมากแต่ไม่อ้วนเลยทำยังไงอะไรอย่างนี้
หรือว่าที่ไปกับเพื่อนแล้วมันจะออกกำลังกายได้เหนื่อยมากครับ

คุณนี่ทำตัวดูมีพิรุษกันเนอะ เมื่อสักครู่นึกว่าแบบ
เปิดมาแล้วรับยังไงรู้ไหมคะน้องเขาไปเล่นบีบีกันไง อืม

มานั่งเถอะมาร์ทจุธาวุฒิรออยู่